ได้ยินกันบ่อยนะครับคุณผู้ชมว่า
ต้นทุนการผลิตของชาวนาที่ต้องแบกรับเนี่ย

วันนี้ครับจะแจกแจงไส้ในให้เห็นกันชัดว่า
ที่บอกว่ามีค่าแรงค่าเมล็ดพันธุ์
ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันเนี่ยสัดส่วนเป็นเท่าไหร่
ข้อมูลจากงานวิจัยยุทธศาสตร์ข้าวไทย
โดยนักวิชาการสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
ระบุว่าต้นทุนการผลิตข้าวนาปีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ย้อนกลับไปดูเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อน
อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อไร่

พบว่าต้นทุนเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่

ต้นทุนการปลูกข้าวก็ขยับเพิ่มขึ้นอีก
ไปเกือบแตะ ห้าพัน บาทต่อไร่
ต้นทุนการผลิตนี้นะครับถามว่าโครงสร้างมีอะไรบ้าง

ต้นทุนค่าแรงงานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด บาทต่อไร่
ถัดมาครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่าแรงเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สามร้อย บาทต่อไร่
นอกจากนี้นะครับก็จะมีค่าพันธุ์ข้าว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชาวนานะครับมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าพันธุ์ข้าวอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาทต่อไร่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้องเสียเงินซื้อพันธุ์ข้าวเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยสิบ บาทต่อไร่
ส่วนค่าปุ๋ยครับเดิมมีต้นทุนอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อไร่
มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขยับขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทต่อไร่

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยต่ำกว่าร้อยนะครับคุณผู้ชม เก้าสิบสี่ บาทต่อไร่
ถัดมาอีก สี่ ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้องเสียเงินสำหรับค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าตัว
ครับมาอยู่ที่ สองร้อยสิบหก บาทต่อไร่
พูดง่ายๆว่าต้นทุนการผลิตสูงขึ้นทุกปีนะครับ
แต่อัตราผลตอบแทนที่ชาวนาได้รับสวนทางครับคุณผู้ชม
ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับผลตอบแทนสุทธิเฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อย กับอีก สิบ บาทต่อไร่
คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดสองหก ของต้นทุน
จากนั้นผลตอบแทนสุทธิก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สามร้อยเก้า บาทต่อไร่ มีเพียงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
ที่รัฐบาลเนี่ยเข้าไปแทรกแซงราคาข้าวทำให้ผลตอบแทนที่ชาวนาได้รับนั้นเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า ครับ
และมาในปีนี้ราคาข้าวที่เกษตรกรขายได้ที่ไร่นาลดลงอย่างมากนะครับ
เมื่อเทียบกันกับช่วงเดียวกันเมื่อใน ห้า ปีที่ผ่านมา
อย่างข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิราคาเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท
จากนั้นก็เริ่มทยอยปรับลดลงครับ
ขณะที่ต้นทุนเฉลี่ยสูงกว่า สามพันเจ็ดร้อย บาท